อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะเห็นคลิปแล้วตกใจนะคะ
ถึงขั้นต้องดูอย่างใกล้ว่าเอ๊ะทำไมถึงทะเลาะกันขนาดนี้
แล้วคนเยอะมากเนอะเป็นกู้ภัยค่ายเดียวกันแค่ต่างพื้นที่กัน
แต่ตีกันขนาดนี้ค่ะเดี๋ยวดูภาพก่อนแล้วค่อยเล่าเหตุผลให้ฟังนะคะ
ปัญหาเกิดแล้วครับ ระหว่างชานทนกับกรุงเทพนะครับ เขตพื้นที่นะครับ นะฮะ สพชานทนนะครับของคนภาษาอาสา อาสาชานทนเขาจะมาช่วย

ฮะ เออ โอ้ยมันหมุนชนกันยับเลย โอ้ยโอ้ยครับต่อยแล้วครับ แย่งพื้นที่กันครับ
ถ้าทำเงี้ยเสียหมดเลยครับ ถ้าทำเงี้ยเสียเลยนะ
กู้ภัยกับกู้ภัยตีกันแย่งคนเจ็บหรือเปล่า
คือพอเห็นแบบนี้คำถามแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ

แย่งคนเจ็บหรือเปล่าเดี๋ยวเราหาคำตอบให้นะคะ
เป็นอาสากู้ภัยป่อเต็กตึงเหมือนกันนะคะ ต่างพื้นที่ค่ะ ครับ
ก็คือมีจุดบางแคร์หนึ่งกลุ่ม มีจุดชานทนสามอีกหนึ่งกลุ่ม สองกลุ่มค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มยี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้
จากข้อมูลอาสากู้ภัยป่อเต็กตึงเขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีมจุดบางแคร์ก็รีบเข้าไปช่วยผู้ประสบเหตุ
โดยที่ยังไม่ได้แต่งเครื่องแบบป่อเต็กตึงค่ะ
แต่พอไปถึงเจอรถมูลนิธิคันหนึ่งมาจากจุดชานทนสามไปถึงก่อน
แล้วจอดรถขวางทางเอาไว้ทำให้ไม่สามารถนำผู้ประสบเหตุ
ซึ่งบาดเจ็บออกจากรถได้
ทีมจุดบางแคร์ก็เข้าไปบอกว่าถอยรถหน่อย
แต่เหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เพราะบางส่วนไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
ก็เลยกระทบกระทั่งกันต่อยกันตามที่เห็นในคลิป
ทีมงานจุดบางแคร์บาดเจ็บหนักคนนึงนะคะ
ชื่อว่าในสวงถูกต่อยเลือดกำเดาไหล
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเกิดคำถามเยอะมาก
และคำถามที่ถามกันซ้ำก็คือแย่งเคสหรือเปล่า
คนเจ็บหรือเปล่าทำไมทะเลาะกันเองแบบนี้
เราก็หาคำตอบมาให้คืออาสากู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์และประสบเหตุ
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่าขออธิบายแบบนี้ก็แล้วกัน
มันไม่ได้เป็นการแย่งเคสหรือว่าแย่งคนเจ็บนะ

อาสาจุดบางแคร์ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
ก็เลยทะเลาะกันกับจุดชันทนสามเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็นกู้ภัยเหมือนกันเพราะบางคนไม่ใส่เครื่องแบบอ๋อ

ทีนี้พอรู้ว่าเป็นอาสาเหมือนกัน
ก็เลยจบเรื่องกันได้เคลียร์กันได้คุยกันลงตัว
ขอยืนยันว่าไม่ได้แย่งเคสไม่ได้แย่งพื้นที่ไม่ได้แย่งคนเจ็บอะไร
กู้ภัยเขาฝากบอกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีเจตนาไปช่วยเหลือคนเจ็บกันทั้งสองกลุ่มนั่นแหละ